ได้เปิดตัวชุดแข่งรุ่นใหม่นะครับในรุ่นรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ซึ่งนักเตะทีมช้างศึกนะครับจะสวมใส่ในเกมที่จะเจอกับซาอุดิอาระเบียวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ครับ
ชุดแข่งขันของฟุตบอลทีมชาติไทยโฉมใหม่นะครับในรุ่นรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
มีแนวคิดมาจากเนื้อร้องท่อนหนึ่งของเพลงชาติไทย
เพื่อสะท้อนให้แฟนบอลและนักเตะรู้สึกรักและสามัคคี
พร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจสู้เพื่อประเทศชาติ
ช่วยระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วทำให้เหงื่อแห้งเร็วกว่าเดิม
และยังคงเอกลักษณ์ด้วยลายสีทองที่ปกทั้งสองข้าง
ปกด้านหลังนะครับได้อันเชิญตราพระมหามงกุฎอันเป็นเครื่องหมายเกียรติยศ
ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งฟุตบอลสยาม
ชุดแข่งรุ่นรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยนะครับมีสองสีก็คือสีน้ำเงินและสีแดง
จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศในวันที่ หนึ่ง กันยายน
พร้อมกับวันที่นักเตะทีมชาติไทยนะครับจะลงแข่งเจอกับซาวดีอาราเบีย
แฟนบอลสามารถซื้อและสวมใส่เชียร์ทีมชาติไทยได้ทันทีนะครับ
ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ราคาตั้งแต่ แปดร้อยเก้าสิบ ไปจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ